ดูอีกหนึ่งหนุ่มหล่อแหมหลายคนบอกว่าหายหน้าหายตาไปไหนก็ไม่รู้
สำหรับหนุ่มแชมป์ชนะทิพย์นะคะ
บางคนบอกว่าแชมป์จะเทงานในวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าหนีเมืองกรุงพุ่งตัวไปอยู่เกาะเตาเป็นเดือนไปเป็นชาวเกาะแล้วเหรอ
เทวงการบันเทิงจริงอย่างที่เมาส์หรือเปล่า
ไปฟังจากปากของหนุ่มแชมป์เลยจ้า
ไปอยู่เกาะเต่ามาครับผมไปไปเรียนครูสอนฟรีไดฟ์
หลังจากโควิดพอเกาะเริ่มเปิดก็ไปอยู่ครับผม
คือหลังจากปิดกล้องคือหลังจากเปิดโควิดมาใช่ไหมก็ถ่ายละครจบ
แล้วหลังจากปิดกล้องก็ไปอยู่

กลับมาได้ประมาณสามอาทิตย์ครับ

น่าสนใจเดี๋ยวขอไปโรงเรียนด้วยคนได้ไหมคะ

หนุ่มแชมป์เขาเป็นคนที่เหมือนชื่นชอบการท่องเที่ยว

ช่วงแบบที่โควิดงานงงไม่มี
ก็เลยแบบเออขอใช้ชีวิตกับตัวเองในการไปท่องเที่ยว

ค้นหาแพชชั่นของตัวเองจากช่วงโควิดสิบเก้านี่แหละ